ขับขี่รถด้วยการเคารพกฎจราจรนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฝ่าฝืนกฎจราจรถึงแม้ว่าเพียงนิดเดียว
ซึ่งเราเรียกคำสั้นว่ามักง่าย
มันก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุง่ายแบบนี้ค่ะ

จับภาพขณะที่รถกระบะสี่ประตูสีขาวคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
จอดแล้วนะพยายามจะกลับรถ
กลับตรงนี้คุณกลับยังไงในที่ที่เขาห้ามกลับรถอะ
ลองสังเกตดูนะคะบริเวณเกาะกลางถนนตรงนี้มันจะมีเส้น
เป็นเส้นที่ห้ามกลับรถแล้วมันก็จะมีเสาเล็กอยู่แบบนี้
แต่รถกระบะคันนี้ก็พยายามยึกยักถอยหน้าถอยหลังให้พ้น

ถอยหน้าถอยหลังเพื่อให้พ้นแล้วค่อยกลับรถไป
แล้วจังหวะที่รถกระบะกำลังจะกลับรถนั้นนะคุณผู้ชม
มันมี รถพ่วงสิบล้อที่วิ่งมาตามทางตรง

รถกระบะนี่ถลายไปไกลตามถนนเลยนะคะ
ซึ่งจากคลิปนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านทองเด่นเจริญ
อยู่ที่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
เป็นคนที่นั่งอยู่ในรถกระบะนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนาเหล่าเนี่ยนะคะนำส่งโรงพยาบาลนาวัง
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาแล้วนะคะ
ด้วยความมักง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมเลยไปหน่อยก็ได้หาที่กลับรถหน่อยก็ได้
แล้วคุณผู้ชมจะบอกแบบนี้นะว่าตามกฎหมายหรือกฎจราจร

สำหรับคนที่ฝ่าฝืนตามพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบสาม

ห้ามมิให้ผู้ขับขี่เลี้ยวรถหรือกลับรถ
ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามเลี้ยวขวาห้ามเลี้ยวซ้ายหรือห้ามกลับรถ ค่ะ
เขตปลอดภัยที่คับขันบนสะพานหรือในระยะหนึ่งร้อยเมตรจากทางราบของเชิงสะพานนะคะ

ทางร่วมทางแยกก็ห้ามยกเว้นแต่จะมีเครื่องหมายให้กลับรถในบริเวณดังกล่าว
กรณีนี้นะคะมีโทษปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทด้วย
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะบอกสั้นเลยนะอย่ามักง่ายในที่ที่เขาห้ามกลับรถแบบนี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นอุบัติ